คดีการก่อสร้างโรงพักทดแทน สามร้อย กว่าแห่งเกือบ สี่ร้อย แห่งมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการทุจริตเกิดขึ้นที่สุดแล้วนะครับ
หลังจากที่ปปชตรวจสอบสอบสวนอยู่นานหลายปี
ก็มีมติในการชี้มูลความผิดนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ
แต่ปปชไม่แถลงเหตุผลเกี่ยวกับการชี้มูลความผิดนะครับ
โดยระบุว่าเพราะอาจส่งผลกระทบกับหลายฝ่าย
ขณะที่นายสุเทพออกมาประกาศจะไม่ขอความเมตตาจากผู้มีอำนาจในการช่วยเหลือคดี
แม้ว่าจะมีความพยายามให้ไปอ้อนวอนก็ตาม เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ชื่อของนายสุเทพเทือกสุบันถูกจับตามองอีกครั้ง
หลังจากมีกระแสข่าวว่าปปชมีมติชี้มูลความผิดในคดีทุจริต
โครงการก่อสร้างโรงพักทดแทนที่มีมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท
คดีนี้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ซึ่งนายสุเทพเป็นรองนายกรัฐมนตรี
และเป็นผู้อนุมัติโครงการดังกล่าว
แต่โครงการเดินหน้าไปได้ไม่นานก็เกิดปัญหา
ผู้รับเหมาก่อสร้างหลายแห่งทิ้งงานจนเหลือไว้แต่สิ่งปลูกสร้าง
จนนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา
ด้านนายสุเทพบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งว่าถูกชี้มูลความผิดเรื่องไหน

แต่ส่วนตัวพร้อมเดินหน้าต่อสู้คดี
และยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนพยายาม
บอกให้ผมไป กราบไหว้เวียงวอน ใครบางคน
ผมก็มาคิดว่าผมทำงานการเมืองมาตลอดเวลา
ผมต้องมีศักดิ์ศรี ผมไม่ใช่สุนัข
เพราะฉะนั้น ผมตั้งใจอย่างเดียวว่า
ถ้าเพื่อประชาชนแล้วให้ผมทำอะไรผมก็ทำได้
แต่ว่า จะไปขอความเมตตา จาก คนที่ คิดว่ามีอำนาจผมไม่ทำ
วิบากรรมของนายสุเทพไม่ได้จบเพียงแค่เรื่องคดีโรงพักทดแทน
แต่นายสุเทพยังเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีกบฏ
หลังจากนำมวลมหาประชาชนกปปสชุมนุมขับไล่
รัฐบาลนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
แม้ว่าจนถึงตอนนี้สำนวนคดีของนายสุเทพ
ยังอยู่ระหว่างการสืบพยานในชั้นศาล
แต่ในคดีเดียวกันศาลชั้นต้นจะเริ่มอ่านคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้
โดยเป็นคดีที่มีจำเลยสี่คน
คือนายสนทิยานชื่นฤทัยในธรรม

และนายสมบัติธรรมรงธัญวงศ์
ทั้งหมดถูกฟ้องดำเนินคดีกระบดรวมทั้งหมดแปดข้อหา
มีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารหรือจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งแน่นอนว่าผลคำพิพากษาในคดีนี้
ทำให้มองข้ามช็อตไปถึงจำเลยที่เหลือได้อีกด้วย
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน